ไปต่อกันเลยที่เชียงใหม่แต่อันนี้เนี่ยเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ที่แม่เหี่ยนั่นเองเขาบอกว่าโอ้บ้านอยู่ติดริมคลองก็จริงนะ
แต่พอฝนตกลงมาเนี่ยน้ำท่วมค่ะแล้วสาเหตุไปตรวจสอบว่ามันท่วมเพราะอะไร
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่ามีการลักลอบลักลอบถมคลองให้เป็นสวนยอม
แล้วน้ำมันจะไประบายได้ยังไงแถมไปดูสิคะเห็นไหม

ใช่ดูสิทั้งกิ่งไม้ท่อนไม้มันมาขวางการไหลของน้ำ

ที่บ้านป่าเป้าที่ตำบลแม่เหีย
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ต้องช่วยกัน
ลงแรงเก็บเศษไม้กิ่งไม้ขนาดใหญ่ที่มันอุดตันท่อระบายน้ำของหมู่บ้าน
เพราะว่าฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ
ชาวบ้านที่เขาบ้านอยู่ติดลำคลองระบายน้ำเป็นสิบหลังคาเรือนเลยนะ
ได้รับผลกระทบเพราะว่าน้ำมันเอ่อท่วมเข้ามาในหมู่บ้านไง
แล้วดูสิชาวบ้านเขาก็ต้องเก็บข้าวของเครื่องใช้กันแทบไม่ทันเลยนะคะ

มาจากการที่คลองระบายน้ำอยู่ในเขตของเขตเทศบาลแม่เหียนะคะ
บางส่วนถูกแอบถมลำเหมือง
มันก็เลยไม่มีทางระบายน้ำได้เหมือนเดิม
แล้วลำเหมืองบางส่วนเนี่ยไม่ได้รับการขุดลอกอย่างเป็นประจำ ครับ
ทีนี้พอฝนตกลงมาหนักฝนตกลงมาเยอะเนี่ย
น้ำมันก็ไม่รู้ว่าจะไประบายทางไหน
แถมยังมีพวกกิ่งไม้เศษใบไม้มาอุดตันปากท่ออีก
ก็เลยทำให้น้ำเนี่ยมันย้อนเข้ามาท่วมบ้านเรือนชาวบ้านแบบรวดเร็วนะคะ
ซึ่งเมื่อเช้าวานนี้นายอำเภอเมืองเชียงใหม่
นายวีรพันธ์ดีอ่อนเนี่ยค่ะก็ลงพื้นที่ไปเลย

ต้องไม่รอช้าไปตรวจสอบในหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบ
เบื้องต้นนะคะก็พบว่ามีการลุกล้ำ
มีการถมลำเหมืองสาธารณะที่เคยมีอยู่เดิม

ตรงนี้แหละมันเป็นปัญหาหลัก
เป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้เกิดน้ำท่วม
ซึ่งทางด้านในอำเภอเมืองเชียงใหม่บอกว่า
เดี๋ยวจะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
เพราะว่ามันทำให้เกิดผลกระทบกับคนในชุมชนนั่นเอง
นี่ดูสิดึกดื่นค่ำมืดแล้วเห็นไหม
แต่ก็ยังต้องมาเก็บเศษไม้เก็บใบไม้แบบนี้

เดี๋ยวฝากทีมรถปลดทุกข์ตามต่อเนื่องต่อนะฮะสำหรับเรื่องนี้